คุณผู้ชมค่ะเรื่องความเชื่อเนี่ยเราว่ากันไม่ได้นะคะ
อย่างวลีฮิตที่เขาแชร์กันเฮ็ดในสิ่งที่เชื่อเชื่อในสิ่งที่เฮ็ด
สำหรับคู่นี้เชื่อหมดใจเลยคุณผู้ชมกล้องห้วยไร่และเบลคณิตถาภรรยาเขานั่นเองนะคะ
หลังจากที่มีปู่พญานาคมาเข้าฝันคุณผู้ชม
เมื่อวานนี้ค่ะทั้งคู่ก็เลยถือเลิกงามยามดีทำบุญประจำเดือนที่สนามห้วยไร่อิลีน่านะคะ
โดยสาวเบลเนี่ยก็ถือโอกาสรำบวงสวงถวายปู่ศรีสุโธย่าศรีปฐุมมาอีกด้วยเนี่ยค่ะ
ใหญ่ชุดเต็มจริงคุณผู้ชมค่ะตั้งใจสุดนะคะ
หลังจากทำการรำถวายเสร็จสาวเบลก็ถ่ายรูปกับครอบครัวคุณสามีนี่นะคะ
แล้วก็ลูกชายน้องไข่เจียวลูกสาวน้องกะเพราด้วยค่ะ
แล้วก็ถ่ายรูปกับนางรำด้วยกันแล้วก็เกิดเป็นภาพภาพนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดูหน่อย
เออนะฮะภาพนี้สายรุ้งคาดตาขึ้นมาเลย
เออหลายคนมาคอมเมนต์บอกอุ้ยขนลุกเลยอะนะ
เพราะว่าคุณผู้ชมเห็นเป็นแสงรุ้งคาดใบหน้าบริเวณโซนลูกตาของสาวเบล
ชาวเน็ตบางคนบอกว่าปู่กับย่าน่าจะรับรู้ในสิ่งที่ทั้งคู่เนี่ยตั้งใจทำให้นะฮะ
อกจากนี้ก็ยังมีอีกหนึ่งความเชื่อค่ะที่ผู้จัดการส่วนตัวของทั้งคู่เล่าให้บันเทิงไทยรัฐฟัง
ขนลุกอยู่เหมือนกันคุณผู้ชมก่อนที่จะมีการรำบวงสวงถวายพ่อปู่นี้นะคะ
โอ้โหเมื่อวานนี้คือว่าหลังจากที่ปู่พญานาคมาเข้าฝันทั้งคู่

เรามีการทำบุญที่สนามห้วยไร่อยู่แล้วใช่ไหมคะ
งั้นปีนี้สาวเบลจะขอรำบวงสวงถวายพ่อปู่เลย
ซึ่งพอพูดเสร็จเขาบอกว่าเกิดสิ่งนี้ขึ้นค่ะ

เชื่อว่าเป็นรอยเลื้อยคลานของพญานาค

อยู่บนรถเลยบนรถของคุณพ่อหนุ่มกล้องคันนี้คุณผู้ชมนะฮะ
หลายคนอยากรู้แหม่ป้ายทะเบียนอะไรไม่ได้จะดูรอยหรอกเนี่ย
กกห้าสามแปดเจ็ดนั่นเองนะคะ
เออก็เฮ็ดในสิ่งที่เชื่อเชื่อในสิ่งที่เฮ็ดด้วยจ้า
มันเป็นกลมเหมือนกันนะมันแปด
เรื่องพญานาคเนี่ยหลายคนให้ความ